ที่สองครับ กรรมการพันเอกกิรวัตรอินเอี่ยม วรศักดิ์ภักดีคำและธงชัยกิจมหาคุณ ให้ฝ่ายแดงครับ ยอดขุนพล สี่สิบเจ็ด และฝ่ายเงินพยัคฆ์หิรัญ สี่สิบเก้า ครับ ทั้งสามเสียงเอกฉันท์ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ช่วงปลายยกห้านะมีเสียวนิดนึงจังหวะฟาดศอกไปนะครับ
แต่สุดท้ายก็เป็นมวยน้ำเงินนะครับผ่านมาสองคู่
น้ำเงินเข้าป้ายสองคู่แล้วนะ เออพลิกกันฝุ่นตลบเลยนะครับ

วันนี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ้าวเชิญติดตาม วี ที อาร์ ครับ
งฉายาขุนเข่าต่างดาว รัดนอกกอดในกระชากแทงเขาคือช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ ดวลเดือดกับฝ่ายน้ำเงินไอ้หมัดนิวเคลียร์จอมโหด ฮุกซ้ายแยบขวาทำลายล้าง เขาคือโบวี่

กล้องดันัยสสมหมายยกที่สี่
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

ชื่อนบพรจงอยู่กลาง
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา

ทองแท่งเมืองศรีมาที่เวทีมวย

แม่ มาขามข้อครึ่งเลยครับ

วันนี้เปลี่ยนชื่อมาไฟล์แรกด้วยเดี๋ยวดูครับประเดิมสวยหรือเปล่า
ขณะที่ความได้เปรียบเรื่องของส่วนสูงที่มุมแดงครับ
มีพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์เลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้

บุรพาไม่แพ้นะชัดชัยน้อยอะรายนี้กระดูกมวย
การผ่านมวยประสบการณ์นี่เหนือกว่านะครับ
มีพี่กล้าลูกเมืองเพชรเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้
เป็นมวยต่อยสนุกนะครับเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงครับ
ต้นจับตาดูเขาให้ดีครับส่วนปลายดูข่าววงในของช้างศึกครับ
ช้างศึกเองช่วงหลังนี่แม่ฟอร์มรูดมหาราชเลยนะครับ
แพ้มาตลอดครับซึ่งสวนทางกับมุมน้ำเงินครับ
ฟอร์มหลังชนะมารวดเลยนะครับ มาเจอกันชั่วโมงนี้เป็นยังไงครับ
ติดตามดูยกที่หนึ่งครับช้างศึกกับโบวี่
รองเวกศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ท่านผู้ชมถ้าดูจากรูปร่างแล้วคงไม่ต้องบอกนะครับ
กางเกงสีแดงทรงมวยเป็นยังไงน้ำเงินทรงมวยเป็นแบบไหนนะครับ
เกงสีแดงช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์น้ำเงินโบวี่หรือว่าบ้านด่านลูกเมืองเพชร
คุณชัยไทยรัฐบอกว่าน้ำเงินนี่เคยชกกับชัดชัยน้อยสิทธิ์เบนจมะมาแล้ว
นั่นไม่ต้องบอกเลยนะว่ากระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยเป็นยังไงน้ำเงิน
เป็นมวยที่ประสบการณ์สูงแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ว่าพูดถึงมาตรงนี้นะชื่อเสียงมวยและไอ้เขมรน้อยเนี่ยจะช้างศึกมันเหนือกว่าแน่
แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วต้องไปบอกว่าเปหมอรอทำงานได้
จราเข้เขียวก็ต้องรอแจกด้วยนะคู่นี้
นับน็อกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ

เป็นลูกถนัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ครับ
ในเครือของชห้าพยักษ์อีกคู่นึงนะลูกเมืองเพชร

เล่นลูกยาวไว้ก่อนแล้วครับไอ้เจ้าเขมรน้อยหรือช้างศึก
เข้ามาก่อนเลยนะ ไปสีชัวครับบวกเข้าไปนี่หล่นเลย ขยับขยับด้วยความมั่นใจครับไอ้บ้านด่าน บือโบวี่ทำลายจังหวะอย่างเดียว
ลูกถีบเป็นลูกอันตราย

นี่แหละครับหมัดขวาเจอซ้ายสวน
แรกๆก็หมัดหนักแน่นอนน้ำเงินนะไม่ต้อง

ลายนี้ถือว่าต้องลงทุนนะช่วงเสียเปรียบทำมานิ่งมารอมาต่อยอยู่ในเกมที่แท้จ้อง

แต่ว่านี่ยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม
อย่าไปต่อเพลินนะอย่าไปต่อเพลิน

มันไม่ใช่เฉพาะสองคู่นี้มันพลิกมาทุกเสาอะ

คู่นี้แฟนมวยที่ชอบน้ำเงินนี่ได้ลุ้นได้ตื่นเต้นโดยตลอดเลยนะครับ
เพราะว่ามีอาวุธหนักมวยประเภทรถถังอยู่แล้ว
เป็นคู่มวยออกมาแล้วนี่เป็นสุดยอด
ครับสุดยอดมวยทีวีที่อยู่ในระดับต้นๆเอาไว้อย่างนั้นเถอะ
ถ้าจะพูดว่าไม่เป็นสองรองใครก็ว่าได้ครับไทยรัฐทีวี
ก็อยากจะพูดแบบนั้นพอดีพี่ป่าพูดไปแล้วก็เอาตามพี่ป่าพูดแล้วกันนะ อืม
ปลายยกหนึ่ง รองผู้เอกในวันนี้นะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงค์รวมจิต
ให้คะแนนสามคนนะครับ ชัยยุทธขำนเรศพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
แล้วก็ธนดลอยู่เบิกมาจากวิทยาราชดำเนินครับ
ขอบคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุล คุณไทยปัญญาลักษณ์และคุณศิลเดชสุวรรณคร
ค่อยขยับค่อยเดินเข้าหาครับ
ซ้ายบ้างขวาบ้างหมดยกแรก

วยคู่รองคู่เอกของเราผ่านไปยกแรกครับ
ฝ่ายแดงช้างศึกโอ้โหถีบยาวเข้าหน้าเลย

แต่รูปร่างช่วงชกนี่เตี้ยสั้นกว่า

คือถ้ามุมน้ำเงินเข้าถึงตัวนี่ลำบากนะ
เขาหนักแรงมากแต่จะเข้าถึงไม่ถึงล่ะ
รัดเอวนี่ตัวสูงยอมมาหลายลายแล้วนะครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกเลยครับ
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ
นอกล้วนๆนี่ต้องมองไปที่กางเกงสีแดงเลยช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ ถ้าในรัดเอวตีเข่าปั้มใน
เตะเจาะยางหมัดนี่หนักทั้งแถบนี่ต้องน้ำเงินเลยนะครับ
โบวี่หรือว่าบ้านด่านลูกเมืองเพชรมันเตะแล้วมีสะดุ้งแล้วนิดนึงแหละ คุณ
เมื่อสักครู่ เริ่มมวยมวยตรงนี้ก็ต่อยถูกวิธีนะ ขยับใกล้ เออช่วงสั้นไปนิดนึง
ใกล้ครับมีเจาะยางระวังล่างขึ้นบนระวังบนขึ้นขึ้นล่าง
นี่คือไอ้เจ้าโบวี่

การหล่นๆแบบนี้ตัวเตี้ยกว่า เตะมานี่ โดนเลยนะ ติด ตลอด

มันทำให้มันทำให้น้ำเงินโมโหเร็วขึ้น
ไง อ้าวยามกันหรือเปล่าไม่ยอมนะครับ

ต้องเล่นลูกหนักเข้าหาอย่างเดียวแล้วตอนนี้

สู้ในสู้ในตีใน

น้ำเงินการผ่านมวยชั่วโมงบินนี่ดีกว่าเยอะ

ช่วงชกจะเห็นเสียเปรียบ

แฟนมวยก็คลางฮือขึ้นมาทีแล้วครับ

มันตื่นเต้นเล้าใจทุกวินาทีครับ
และยิ่งมาใช้ในนามของชห้าพยักษ์แล้วแม่
ตอนนี้แฟนมวยเชื่อถือสูงมาก

เจ้าโบวี่ หักขยับ แข้งขวา
เน้นหมัดครับไม่ต่อยแล้วตัดล่าง

ช่วงสั้นอยู่นอกไม่ได้ต้องติดในแล้ว

เจาะยางทิ้งแฟนมวยก็คางทีแล้วครับ

ไอ้เจ้าช้างศึก วงในไล่แขน

ตีเข่าขวาตีเข้าไปที่ก้นกบ

เน้นในตัวเล็กตีตัวใหญ่ตีได้หรือไม่

แต่แดงนี่เข่าทิ้งกับยอดอกอะ
ขยับข้างนอกนี่

ลูกถีบลูกยับซ้ายนี่วันนี้มา
ใช้การได้ดีเลยนะครับช้างศึก

โดนเข้าไปโดนช้างศึกนี่

รูปร่างช่วงชกนี่เสียเปรียบกันเยอะ
ต่อยไปต่อยมาอึดอัดหรือเปล่าเจอใหญ่แบบนี้นะครับ

เขาว่ากันว่าพี่ชัย เล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า
ไม่รู้วันนี้ได้นอนในบ้านหรือนอกบ้านนะต้องลุ้นกันเอา
แต่น้ำเงินไม่ธรรมดานะครับปลายไม่ธรรมดานะอ่า
มีลูกคล้องเอวได้ก็เดี๋ยวดูช้างก็โดนคล้อง

แสดงว่าคู่นี้ต้องดูเกมยาวๆนะอย่า เพิ่งด่วนสรุปใช่ ใช่

น่าจะประชิดติดในมากขึ้นแล้วนะครับน้ำเงิน
โบวี่หรือว่าบ้านด่านนะครับเพราะอยู่ข้างนอกนี่โอ้โห
โดนถีบหน้าโดนเฉียดก้านคอโดนแข้งขวาโดนเข่า
รับเยอะเลยนะครับสองยกเดี๋ยวดูยกนี้
ถ้าล็อกได้รัดเอวแล้วเด้งตีแบบนี้คือมวยอย่างเงี้ย

จะโดนอาวุธยังไงราคาก็ไม่ไป
แฟนมวยก็ยังมั่นใจ นี่มัน รอตลอดอะ

เพราะหมัดหมัดน่ากลัวอยู่
ความมาตรฐานของไอ้เจ้าช้างศึกไอ้เขมรน้อยว่ายังไงมั่นคงหรือเปล่าเจอศอกเจอแข้งเจอเข่า
มันจะเข้าลักษณะแดงทำเยอะน้ำเงินทำน้อยอะนะ
อย่าออกอาการนะครับถ้ายุบนิดเดียวแล้วเป็นเรื่องทันทีครับ

แดงยังดีอยู่พี่ปะ

แล้วมันมันน่าตีอยู่มันเกิน

โก่งนิดเดียวแหลมแหลมมาเลยลิ้นปี่ตลอด
แต่ว่ายอดมวยไทยรัฐนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ

การออกอ้าวพลิกหักลูกนี้

ช้างศึกอย่าไปเผลอถอดหัวให้เห็นนะ ถ้าเผลอถอดหัวให้เห็นนะยุ่งเลยอะ
ต้องเตาะเจาะยางต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วสู้ไหนแล้วตีเข่าซ้าย
วงในจับเค้นเน้นแล้วแทงแทงไปตลอดครับช้างศึก
สู้ในแล้วยุบไม่ยุบโดนไปโดนมายุบหรือเปล่าครับช้างศึก
ดูครับไม่ยอมห่างติดในอย่างเดียว
เอาทรงนี้ไว้ก่อนครับน้ำเงินพยายามจะจับในนี่ยังจับไม่ได้
ถ้ารัดเอวถ้าตีได้ชุดสองชุดนี่เสียงเฮมาเลย
โอ้อยู่ข้างนอกนี่เหนื่อยเหมือนกัน

ไม้สั้นกว่าเขาแล้วครับจับไม้สั้นไม้ยาวนี่สั้นกว่าเยอะเลย
เกี่ยวแล้วคืนคืนไม่ได้
ยังไม่ได้นะมาสู้วงในแล้วก็เป็นอาชีพของทางด้านช้างศึก
มันยังมันยังเอาแดงมาชกส่งตัวเองยังไม่ได้ครับพี่ปะ
เข้าแล้วมันผิดจังหวะไปหมดเนี่ยมันเสียจังหวะไปหมดเลย
เลยเป็นมวยชกยากไปเลยแดงตอนนี้ช้างศึก
ต้องต้องเน้นไปที่หมัดอย่างเดียวแต่ว่ายังสู้ในอยู่นะ
ปั้มในสู้ในจับใน ช้างศึกตีช้างศึกแทงไปเรื่อย
รอยุบอย่างเดียวแล้วตอนนี้ถ้าไม่ยุบเป็นยังไง
ขยับเดินต่อยขวาวงในไล่แขนไล่แขนล็อกล็อกมาตีด้วยเข่าขวา

ช้างศึกจริงจับก่อนนะครับทำให้ทาง โบวี่หรือว่าบ้านด่านที่จับในไม่ได้
พอจับในไม่ได้มันตีไม่ได้แล้วครับ
ต้องจับในได้สักชุดหนึ่งเสียงเชียร์จะมา
ตอนนี้ก็ต้องแฟนมวยที่ชอบเชียร์น้ำเงินนี่ลุ้นกันไปเรื่อยนะครับ

แดงวางแข้งไหมขยับ

ครับ มวยรองผู้เอกครับผ่านมาแล้วครับสามยก

โบวี่ เดินเข้าหามีสับศอก ครับ อ่า
ทางช้างศึกโดนถึงสะดุ้งเหมือนกันครับ ครับ
แต่ก็มาเล่นอาวุธยาวครับกระทุ้งเข่าเข้าลำตัว
อาวุธดูยาวกว่าแล้วก็ดูจังหวะเร็วกว่านะช้างศึกนะ อ่า ครับ ใช่ ได้
เปรียบรูปร่างช่วงชกครับที่สูงยาวครับ
แหมโบวี่เจอของใหญ่ของยาวเข้าไปต่อยไปต่อยมาพี่ชัย

ต้องมีเตะขาเจาะยางกว้างกระจก เออต้องมีใบเบิกทางนำร่องไปก่อนนะครับอ้าวเดี๋ยวดูครับแม่ ยิ่งชกยิ่งอาจจะที่เรียนไปนะครับยกนี้โบวี่ยังทำอะไรสักเจ็ดแปดอย่างแล้วครับถึงจะชนะได้นะครับอ้าวเดี๋ยวดูแก้เกมมายังไงครับ

เพราะฉะนั้นเกงสีน้ำเงินนี่นอกจากค่าตัวถ้าชนะวันนี้ได้นะครับ
จะน็อกก็ได้คะแนนก็ได้บวกไปอีกห้าหมื่นพี่ป่า

มันต้องมียาตลอดนะนะ ถ้าไม่มียาไม่ได้อะ
นี่คือความสนุกความได้เสียของยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ครับ
ตอนนี้มียามาฉีด ห้าหมื่น บาทให้กับทางด้านโบวี่
ดึงเหลี่ยมพลิกหักไม่ลงมาถ้าลงนี้เป็นเรื่องมาเอา
โธ่แม่ถ้าหักแล้วมันกลับกันนิดนึงเสียงเฮมาอีกแล้ว
ดูยังต้องลุ้นต่อยังต้องมีเสียวให้ดูต่อครับ

แต่เริ่มเห็นจุดแล้วนะเริ่มเห็นจุดแล้วนะ

เจาะยางพยายามเน้นหมัดต่อยท้อง
สู้ใน ในนี่ตียากนะต่อยท้อง

นี่ไงนี่ไงเสียงเชียร์มันจะอยู่ตรงนี้แหละ

ประมาทไม่ได้นะครับช้างศึกต้องประคองให้ได้

แล้วศึกยอดมวยไทยรัฐ
เห็นอัดฉีดนี่ไม่ได้เลยนะแปลกจริง
มียาห้าหมื่นนะครับ มียาห้าหมื่น
สำหรับโบวี่ ถ้าทำได้โอ้โหลูกนี้เข่าลอยเจอหมัด
วงในจับไม่ไม่ปั้มในแล้วต่อยหมัดอย่างเดียวตอนนี้
ฮุกซ้ายวงในจับจับนอก
ตีซ้ายว่ายังไงช้างศึก
ช้างศึกรู้แล้วอยู่นอกไม่ดีครับ

ล็อกแล้วหมุนล็อกแล้วตีล็อกไปเรื่อยครับ
โบวี่ตีขวา ต้องไวต้องรีบต้องเร่งครับ
มานิ่งมาเฉยไม่ได้ครับ
ทีมงานสั่งเน้นหมัดอย่างเดียว
เหลือหมัดเนี่ยหมัดแล้วมันมาตลอดเนี่ย

จะมีไหมหมัดคมหนักเนี่ยแม่
ถ้าเข้าโฟกัสนี่ยุ่งกันนะ
ตัวเล็กตีตัวใหญ่แบบนี้มันลากออกมามันลากไม่ไหวไง

มีไหมหมัดเดียวไม่เหลียวแลเอา

เอาดึงเหลี่ยม เอาแล้วดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว

เดินขยับไว้แทง

แล้วก็ตีไปเรื่อยครับไอ้เจ้าโบวี่
ดึงเหลี่ยมหักไม่ลงมาติดเชือกซะก่อนนะ

รงรวมจิตเสียงเฮมาแล้วแม่

เดี๋ยวเพิ่มอัดฉีดเลยนะแบบนี้

โบวี่ว่ายังไงจะแรงได้ตลอดหรือเปล่า

โอ้โหสามนาทีสุดท้ายนี่มีความหมายเลย

เริ่มเข้มข้นหมดยกที่สี่

โอ้โหนี่โบวี่เครื่องยักษ์ร้อน
เดินไล่ปั้มรัดเอว หัก

ต่อยซ้ายต่อยขวาหน้าสะบัดเลยครับ
ครับเฉียดฉีดไปสี่กำปั้นเอ้าเดี๋ยวดูได้ไม่ได้ถ้าได้ว่า
ช่วงปลายยกที่สี่นี่ทำได้ดี
มันจะต่อเนื่องมาถึงในยกที่ห้าหรือเปล่าเท่านั้นเอง
วางแข้งขวาเข้าแล้วอัดฉีดเยอะแล้วนะครับ

ตลาดวุ่นแม่ทำท่าวุ่นนะ

ติดเข้ามาติดในปั้มใน

มีเวลาอีกสามนาทีสุดท้ายนี่มีผลจริงครับ
ต่อการตัดสินหาผู้ชนะในวันนี้
โอ้โหทำลายจังหวะลูกนี้ดูถีบลูกนี้สวย
งามเหลือเกินวงในใช้ความแกร่งเบียดตลอดครับ
ปั้มในตีตียากกันเหลี่ยมตีไม่ได้
ตีไม่ได้ครับกางเกงสีแดงนี่พอรอประคองแล้ว

ที่เหลือตรงนี้จะมีปฏิหารเกิดขึ้นไหมพลิกเหลี่ยมหัก

มันต้องมีท่อนบนด้วยนะหมัดกับศอกนี่
แต่ยังไม่ยอมนะ โบวี่ยังไม่ยอมยังพยายามต่อ

แข้งขวาสาดแข้งขวาเตะ
พลิกเหลี่ยมพลิกไม่ได้หมุนออกมา
มั่นกันเหลี่ยมตีไม่ได้เนี่ยนะ
แต่ว่าได้ยังไม่ต่อเนื่องครับ
อีกหนึ่งนาทีกว่านะครับยกสุดท้ายแล้ว
ต้องไปให้ไวเลยนะครับต้องมีลูกเด็ดขาด
มาถึงตรงนี้ถ้ามาอยู่ในทรงนี้นะก็ไม่สวยไม่ดีแน่นะ
พยายามกันเหลี่ยมไปเลยครับไอ้เจ้าช้างศึก
มันตีไม่เห็นตีไม่จะนะ

ยาฉีดจะเป็นยาชาหรือเปล่า
ยิ่งฉีดยิ่งชาไหมเกี่ยวแล้วคืนยังไง
ช่วงมันสั้นนะครับน้ำหนักได้ช่วงมันไม่ได้

หลังจากจบคู่นี้แล้วติดตามมวยคู่เอกนะครับ
แสนเล็กราชานนท์กับฉลามศึกสขวานิชสังรอด
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายท้ายเกม
อีกสักชุดหนึ่งนะครับสองชุดทำได้ไหมตอนนี้
วันนี้ต้องยอมรับว่าความพร้อมการเตรียมตัวการมาของช้างศึกถือว่ามาได้ดีเลยนะครับ
มั่นคง ไม่หมดไม่เหี่ยวไม่ยุบ ช่วงได้เปรียบ
มวยตัวนี้เป็นมวยที่ต่อยกับใครนี่ทำไมถอดใจและการที่ซ้อมมาเยี่ยมมาดีนี่คู่ต่อสู้ก็ชนะยาก
ปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละพี่ป่า อย่าไปหันหลีหันขวางนะเวลาโดน
ถ้าโดนแล้วหันข้างเมื่อไหร่นี่แฟนมวยหมดความเชื่อถือทันทีเลย
เน้นหมัดปลายยกมีเสียวนิดหน่อย
หมดยกสุดท้าย
แต่วันนี้เขาใช้ลูกเมืองเพชรนะ
โบวี่หรือว่าบ้านด่านลูกเมืองเพชร

ท้ายกางเกงสีแดงช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
นะคะแนนโบวี่หรือว่าบ้านด่านเกียรติลูกเมืองเพชรไปนะครับ